แม่ก็หลั่งน้ำตาร้องห่มร้องไห้
แม่ของน้องคิตตี้ครับนางฟ้ากู้ภัย

ล่าสุดนะครับบรรยากาศที่บ้านของน้องคิตตี้ครับ

บรรยากาศงานศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

บรรดาเพื่อนแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ญาติญาติ

ก็เดินทางกันมาเพื่อมา

ก็จะเป็นภาพของน้องที่ใส่ชุดนักเรียน

ใช่ค่ะ ก็ตามคุณ พ่อไป อื เลยได้ฉายาว่านางฟ้ากู้ภัย
แล้วน้องก็มาถูกแทงตายอย่างน่าสลดนะครับ

น่ารักด้วยเป็นเด็กที่มีจิตใจดี
น้องเป็นอาสากู้ภัยกับคุณลุงเนี่ย

น้องเอาไว้ได้ คุณผู้ชมคุณมิ้นเชื่อไหมครับ

แม่ถ้าหนูโตขึ้นเดี๋ยวเราไปบริจาคร่างกายกันไหม
หนูอยากบริจาคร่างกายให้คนอื่นนะแม่

แม่บอกว่าฟังประโยคนั้นเก็บไว้ในใจ

จูงมือกันไปบริจาคร่างกาย
แม่ตอบกลับไปในวันนั้นแค่สั้นว่าเดี๋ยวให้หนูโตก่อนนะ
แล้วเราไปบริจาคด้วยกัน

ความต้องการของน้องมันจะหยุดอยู่แค่นั้น
เพราะว่าน้องไม่มีโอกาสได้โตไปมากกว่านี้ถูกแทงตายซะก่อน
เหตุการณ์นี้แม่บอกว่าขอให้คนร้ายได้รับโทษถึงที่สุด
โหดเยี่ยมมากและโหดร้ายมากกับครอบครัว
ถ้าเป็นไปได้แม่ขอเลย
ให้มันอยู่ในคุกตลอดชีวิตเลยได้ไหมอย่าออกมาอีกเลย
ออกมาเนี่ยแค่สิบเอ็ดวันก็มาแทงคนตาย

ขอให้น้องคิตตี้เป็นศพสุดท้ายเป็นผู้เคราะห์ร้ายรายสุดท้าย
แม่บอกไว้ฮะ

ที่ที่พี่ที่เขามาเขารู้หมดเลย
เขารู้จักกันค่ะรู้จักกันหมด
เราไม่รู้กฎหมายแต่เราอยากให้มันที่สุดคืออย่าออกมาอีกเลย
เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปทำคนอื่นล่ะ
กลัวหมดนะพี่กลัวกลัวมันอะตั้งแต่มันออกมาเนี่ย คนในหมู่บ้านเขาก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเลย อืม
เหตุการณ์นี้เป็นที่โจทย์จันทร์กันทั่วร้อยเอ็ดเลยนะครับ
ในขณะที่ลุงน้องคิตตี้ลุงสุวรรณนะฮะบอกว่าทำงานเป็นอาสากู้ภัยเหมือนกัน
แล้วน้องก็จะขอออกไปช่วยงานอยู่ตลอดเวลา
เลยได้ฉายาไงหนูน้อยกู้ภัยนางฟ้ากู้ภัยเนี่ยนะฮะ

สุดท้ายวันนี้ลุงบอกว่าหลับให้สบายนะน้องคิตตี้ไม่ต้องห่วงแม่และยาย
คุณลุงก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็ร้องไห้เพราะว่านี่คือดวงใจของคุณลุงอย่างที่
บอกนะครับ บ่ายที่ผ่านมาญาติก็เคลื่อนร่างของน้องคิตตี้จากที่บ้านไปที่วัดครับ วัดปราสาทศรีสัทธาธรรม นำร่างของน้องเตรียมประกอบพิธีฌาปนกิจ บรรยากาศก็โศกเศร้านะครับ คุณแม่เนี่ยเป็นคนถือรูปภาพของน้องแบบนี้อยู่ตลอดทางเลยนะครับ พอร่างไปถึงที่วัดแล้วเนี่ยนะครับ ขบวนตั้งศพของน้องก็เคลื่อนวนรอบเมนสามรอบ คุณแม่ก็ถือกรอบรูปของน้องเอาไว้
ครับเป็นรถน้ำร่างของน้องคิตตี้โดยมีครอบครัวมีเพื่อนมีคุณครูมีญาติญาติแล้วก็พี่ๆหน่วยกู้ภัย เรียงแถวต่อกันเพื่อจะรดน้ำศพส่งน้องคิตตี้อำลาน้องคิตตี้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนเคลื่อนร่างน้องขึ้นเมรุเตรียมพิธีเผาครับ วันนี้เพื่อนๆร่วมชั้นเรียนของน้องครับซึ่งน้องเนี่ยอายุสิบสี่เรียนอยู่ชั้นมสอง ก็มาร่วมไว้อาลัยด้วยแล้วก็ร้องเพลงเพราะ
มกับดีดกีต้าเพลงฉันจะมีเธออยู่ของคุณสิงโตนำโชคครับ
ต้องการจะบอกว่าจะอยู่ในใจของเพื่อนๆตลอดไป แล้วบางคนระหว่างที่ร้องเพลงก็ร้อง
ไห้ไปด้วยครับ
มีเธออยู่ ในใจตลอด เสียงอยู่ในภาพบ้านไกลกลับกลาย
เป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้ยิน ความรักที่เราเคยมีต่อกัน
นี่คือกลุ่มเพื่อนๆของน้องคิตตี้นะครับ
นอกจากนี้ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอโศกจตุรพักษ์พิมารนะครับ
หน่วยกู้ภัยที่น้องคิตตี้ไปร่วมเป็นทีมอาสาสมัคร
จนน้องได้ฉายาว่านางฟ้ากู้ภัยหนูน้อยกู้ภัยเขาทำแบบนี้กันครับคุณมิ้นคุณผู้ชมดูฮะ
เขาจับมือกันเป็นวงกลมแล้วยืนต่อกันแล้วก็ร้องเพลงเราและนาย
เป็นสัญลักษณ์บอกว่าจะจดจำกันแบบไม่ทิ้งกันจะจดจำแต่เรื่องราวดีครับ
หลังจากที่ได้ร่วมร้องเพลงอำลาน้องคิตตี้เป็นครั้งสุดท้ายก็มีพิธีวางดอกไม้จันทร์นะครับ
เป็นช่วงเวลาที่เศร้าที่สุด
จังหวะที่คุณแม่ก้าวเดินขึ้นไปเพื่อวางดอกไม้

นี่ครับ หลังจากนั้น

โอ้โหคุณผู้ชมคุณมิ้น

ญาติต้องพยายามเอามือมาปิดตาแม่ไว้

แต่ว่าพอมองแล้วแม่ก็ทำใจไม่ได้
ญาติญาติไม่ช่วยพยุงคือแม่ซุดลงไปเลยนะ

คือเอื้อมตัวลงไปในโรงศพเพื่อต้องการจะหอมแก้มน้องคิตตี้เป็นครั้งสุดท้าย

เสียงร้องไห้คือดังกลบเสียงเพลงในงานเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันคือประคองทั้งตัวของลุงแล้วก็ตัวของคุณแม่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับมีจังหวะหนึ่งที่คุณแม่พอลงมาแล้วคุณแม่เป็นลมเลยจังหวะตรงนี้

คือลูกสาวมีอนาคตที่สดใสมีความฝันที่รออยู่แต่ว่ามาถูกแทงตายอย่างน่าอนาถ
โดยคนที่เพิ่งจะพ้นออกมาจากคุกแค่ไม่กี่วัน
แล้วก็มีคดีหลายคดีก่อนหน้านั้นด้วย
แม่เลยบอกไงครับว่าขอให้เขาติดคุกไปนานเลยได้ไหม
อย่าออกมาก่อเวรก่อกรรมแบบนี้กับใครอีกเลย
เจ้าหน้าที่ต้องมาปฐมพยาบาลมาช่วยกันปลอบคุณแม่ครับ

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พมครับ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะมาช่วยเหลือเยียวยา

เพราะว่าเหตุการณ์นี้ยังคงเป็นฝันร้ายที่ติดตาทั้งตัวของคุณแม่คุณลุงคนในครอบครัวเพื่อนนักเรียนแล้วก็ทุกคนที่รู้ข่าว
แล้วร่างของน้องก็ถูกเผา ตอนนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะร่วมกัน
อุทิศบุญกุศลให้กับน้องได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ ค่ะ